อะในช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวที่มันแปลก
เป็นเสียงอะไรที่มันสร้างความ สยอง ขนลุก
เดี๋ยวนะคุณใบตองคุณชนะ
ดิฉันไม่แบบสนใจสิ่งที่คุณจะเล่าเลยฉันสนใจคางคุณนะคะ
เอาออกฉันบอกให้เอาออก

ผมกลัวที่สุดเลยเวลามาช่วยเอาออกเนี่ยมันดึงอย่างกับยิงจะยิงหนังกะติ๊กอะ
งั้นดิฉันช่วยเอาออกทางไหนอะข้างหลังข้างหลัง
ออกมาแล้วไอเลยเห็นไหมผมบอกแล้วถ้ามีเอาไว้เนี่ยจะไม่อาย

ใส่เอาไว้เถอะใส่เอาไว้เลยใส่อย่า

เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวที่ต้องบอกว่าชวนขนลุกเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานอนหลับอยู่เนี่ยคุณแล้วเราได้ยินเสียงอะไรแบบแววมาเป็นเสียงปริศนา

ก็กลัวสิก็ต้องจินตนาการไปเรื่อยมันเป็นเสียงอะไร
ใช่ไหมดิฉันก็อยากจะให้ไปดูเหมือนกันว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่
นี่เป็นภาพน้องสเกลกับคุณพ่อนะคะ

เหมือนเดจาวูค่ะ

คุณก็พูดไปความจริงอย่ามาพูดเล่นสิ
ใช่น้องสเกลไหมคะ?
อันนี้ดูแล้วเออไม่น่าใช่จำติ่งหูลูกได้

ตอนแรกคุณแม่บอกว่าเฮ้ยลูกฉันเป็นอะไร
นอนภาวะทั้งคืนได้ยินเสียงอะไรก็ สะดุ้ง เออ

ขวัญมานะลูกค่ะ ถ้าดิฉันเป็นคุณแม่นะคะ
ดิฉันจะยกคุณพ่อไปไว้ห้องอื่นก่อน
ครับ ค่ะคุณพ่อไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นะคะสงสารลูก
โอ้ตายแล้วแม่ตก

แล้วมีเพื่อนกรนใส่หูแบบนี้

อย่างนี้มันเอากลนโหขัดเลยขัดลาบเลยคุณโถเอ้ย

หนูน้อยคนนี้เขาคงตกอกตกใจเหมือนกันเนาะคุณเนาะ

ต้องเจอกับเสียงอะไรแบบนี้บ้าง
ก็เลยตกใจตื่นขึ้นมาพยายามจะดูว่าเอ๊ะมันเสียงอะไร
แต่หนูน้อยคนนี้ก็ยังไม่เข้าใจก็อยากจะให้คุณแม่ช่วยอธิบายให้ลูกฟังหน่อย
เฮ้ยนี่มันเสียงอะไรฟังดูมันก็ไม่เข้าใจ
โอ้โหสุดท้ายนี่มันเสียงกลคุณพ่อนี่หว่า

ก่อน ค่ะ อะอย่างนั้นจะปลอดภัยต่อลูก นะคะแล้วคุณพ่อตื่นมาช่วยมาปลอบใจลูกด้วยปลอบคุณแม่ด้วยตอนแรกคุณแม่ก็ตกใจ ขวัญนี้ดีฟอร์หมดเลย เห็นแบบนี้ขนลุก ค่ะค่ะ โอ ขนลุกแล้ว